ใครติดเราไม่ได้มานั่งโทษกันแล้วว่าเฮ้ยทำไมติดทำไมเอามาแพร่
เพราะตอนนี้ทุกพื้นที่มันกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงเราหาต้นตองไม่ได้แล้วว่าใครติดมาจากใคร
คุณผู้ชมแต่หนึ่งอย่างที่อยากขอคุณต้องไม่ปกปิดข้อมูลว่าคุณไปพื้นที่เสี่ยงมา
เพราะถ้าเกิดคุณปกปิดคนอีกมากมายเหลือเกินจะเดือดร้อนเพราะคุณถูกไหมฮะ
อย่างกลุ่มพยาบาลกลุ่มนี้โรงพยาบาลที่นครศรีเขาไปรักษาผู้ป่วยคนหนึ่ง
แต่ผู้ป่วยกลับปกปิดข้อมูลกับเรื่องของความเสี่ยงสุดท้ายผู้ป่วยเป็นโควิด สิบเก้า
พยาบาลเป็นสิบคนทั้งผู้หญิงผู้ชายน้ำตาตกเลยเดินไปกักตัวทำงานก็เหนื่อยแล้ว
สุดท้ายก็ต้องมาเสี่ยงกับการติดโควิดด้วยนะฮะเอาไปดูคลิปที่มีคนถ่ายในโรงพยาบาลมาให้ชมครับ
ได้หลับได้นอนนะ นี่นี่นับดูเราเราเสียกำลังแนวหน้าไปกี่คนเนี่ย เป็นสิบครับ คือคน
พวกนี้นะก๊อฟเวลาเขาทำงานเหนื่อยเนี่ยเขาอยากกลับบ้านไปหาครอบครัว
ช่วงที่เขาเลิกงานใช่ไหมแล้วหลังจากนี้เนี่ยอย่างน้อยสิบสี่วัน เขาจะไม่ได้อยู่ สิบสี่วัน
กับครอบครัวเขานะ ถูกต้องนะคลิปนี้มีคนถ่ายไว้ลงใน TikTok ตั้งแต่คืนของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนแล้วนะแล้วก็มีการแชร์กันเยอะก็เป็นกลุ่มโรงพยาบาลอ่าพยาบาลของโรงพยาบาลนะครับมหาราชนครศรีธรรมราชทั้งผู้หญิงผู้ชายก็หลายคนนะครับเดินเรียงแถวกันบางคนก็ร้องไห้บางคนก็สะพายกระเป๋าของใช้ส่วนตัว เพราะว่า ค่ะ

นั้นเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงสูงและมีไข้สูงมาตั้งสามวันแล้วนะฮะแล้วก็เพิ่งจะมาทราบทีหลังว่า น่าจะสงสัยว่าเขาจะติดโควิดนะครับคุณผู้ชมนะฮะทำให้กลุ่มพยาบาลกับกู้ชีพกู้ภัยที่รับตัวเข้ามาใกล้ชิดกับผู้ป่วยคนนั้นเนี่ยไม่ทันระวังตัวเพราะเขาไม่ได้บอกตั้งแต่แรกตอนที่รับตัวมาว่าเขาเป็นกลุ่มเสี่ยงนะสุดท้ายก็ต้องถูกกักตัวแบบกระทันหันเพื่อสังเกตอาการสิบสี่วันทำให้พย

ยกระดับในการป้องกันตัวเองสันนิษฐานก่อนคนที่ป่วยมาอาจจะติดโควิดมาแล้วก็ป้องกันตัวเองซะก่อนนะฮะเพราะบางทีผู้ป่วยก็ปกปิดข้อมูลแบบนี้แหละนะครับ ขอเลยนะอย่าทำแบบนี้นะ อืมอืมแล้ว มันมี มันมีอีกกรณีหนึ่ง นะคะหลังจากที่คือรัฐบาลเนี่ย ไม่แน่ใจว่ามันมีติดปัญหาอะไรนะคะ แต่ว่าคือโทรไปสายด่วนหนึ่งหกหกแปด หนึ่งหกหกเก้าไม่ติด บางคนเนี่ยนะคะ ฮะอืมอืม ฮะ